คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบสี่ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเจอหมาตัดหน้าเธอล้มได้รับบาดเจ็บ
โมโห โมโหด่าด่าหมาด้วย
แล้วด่าไปถึงคนที่เลี้ยงหมาจรด้วย
กูต้องมาเจ็บเนี่ย กูไม่สนละ หมาเนี่ยมันหมาใคร มึงรับผิดชอบกูได้เปล่า รถชนรถกูไม่ว่า รถกูมีพรบ.

หมาตัวไหนมารับผิดชอบกู
หนูบอกพี่ตำรวจไว้เลยนะถ้าหมาซุ้มนี้ตายนะหนูหนูเอง
จำหน้าหนูไว้ มีเดือดร้อนมาไม่มีเจ้าของ
แล้วว่าที่มันเห่าหน้าบ้านมึงทุกวันเนี่ยหมามึงเปล่า
ไม่พอใจว่ายิงกูได้เลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในที่ถนนพัฒนาการปลายคลองนะครับ
ตัวเมืองตราดก็ประสานตำรวจชุดสายตรวจนะครับ
ให้ไปตรวจสอบพอไปถึงเจอผู้บาดเจ็บคือนางสาวทัพทิมชูพงศ
อายุสี่สิบสี่โอ้แผลถลอกเยอะเหมือนกันเต็มตัวเลย
เธอนั่งอยู่กลางถนนเอะอะโวยวายด่าหมาและด่าชาวบ้านแถวนั้น
ตำรวจพยายามสอบถามอาการบาดเจ็บนะครับแต่
นางสาวทัพทิมเธอบอกไม่เป็นไรฉันไม่ไปรักษาฉันจะกลับบ้าน นะครับ
แต่ทิ้งท้ายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาจัดการนะหมาแถวนี้ทุกตัวเลย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปคุยกับนายธนวัฒน์เจ้าของอู่ซ่อมรถใกล้กับที่เกิดเหตุ
เล่าบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าหมาตัวนั้นเป็นของใคร
แต่ตรงนี้มันมีหมาจรจัดหลายตัวคุณผู้ชมแล้วมักจะเดินแล้วก็วิ่งนะ
ตัดหน้ามอเตอร์ไซค์เวลากลางคืนไอ้ตอนเกิดเหตุเขานั่งซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ในอู่
ได้ยินเสียงหมาร้องแล้วแล้วเสียงรถจักรยานยนต์ล้มก็ตามมาด้วยเสียงเอะอะ
โวยวายออกไปก็เห็นนี่แหละพี่ทัพทิมเขาด่าหมาด่าคนเลี้ยงหมาอยู่
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวไปคุยกับกู้ภัยฮะซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า หลังเกิดเหตุก็ขับรถตามไปส่ง
นางสาวทัพทิมเขากลับบ้านนะนะแต่พอมาถึงบริเวณทางเข้าหน้าวัดหนองบัว
ยังไม่ถึงบ้านดีเลย นางสาวทัพทิมก็ขับรถล้มอีก
ได้รับบาดเจ็บอีกเล็กน้อยนะฮะก็ลุกขึ้นมาด่าโวยวายโวยวายอีก
กู้ภัยก็เลยคราวนี้ต้องไปเถอะไปโรงพยาบาลเถอะนะครับไปโรงพยาบาลตราดครับแพทย์ก็ รักษาตัวให้ฮะ อืม ค่